ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่นี่เขามีเส้นทางสำหรับสายที่จะไปขอโชคขอลาภ
ไปเส้นเดียวได้ไหว้ตั้งสามวัดนะครับ โอ้คุ้ม
เอาไปกันที่นี่ครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่คือเส้นทางท่องเที่ยวสายมูเตลู
ยุคนี้สมัยนี้เขาเรียกคนที่ศรัทธาในเรื่องพวกนี้ว่าเป็นสายมู
อะว่ากันว่าเป็นการตระเวนไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสามวัด
กับพื้นที่พื้นที่เดียวในพื้นที่ตะบนป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเฉียงใหม่
อะไปที่แรกไฮไลท์อยู่ที่การขอพรพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จภายในวิหารเทพ
ของวัดป่าแดดนี่แหละที่ผ่านมาบรรดาคนดังจากแทบทุกวงการ
ผมบอกแบบนี้ทุกวงการจริงมากราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำ
อะก็จะมีพรามหนุ่ยนะฮะเป็นผู้ทำพิธีทุกวันเสาร์และอาทิตย์
แล้วจะรับเนี่ยนะฮะคนที่มาทำพิธีเนี่ยเพียงแค่วันละแปดสิบคน
จะได้ไม่แออัดไง อะแล้วก็ยึดปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกัน อ๋อ
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะนอกจากพระพิฆเนศแล้ว
ที่วัดป่าแดดแห่งนี้ยังมีพระเจ้าตาหวานพระประธานศักดิ์สิทธิ์
อายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปี ให้ได้กราบไหว้สักการะขอพรอืม
พร้อมทั้งมีพระวิหารไม้สักทองหลังใหญ่อะเราเคยเล่าไปแล้วนะ
ทุกคน เวลาไปนะ ต้องไปโอบกอดเสาเอกและเสาโท ค่ะ
ที่มีขนาดสองคนโอบพร้อมกับลั่นระคังสามครั้ง
เพื่อความเป็นสุริมงคลเอ้ายังอีกสองวัดใช่ไหม

ซึ่งก็มีศาสนสถานเก่าแก่อายุนับร้อยปี
และวัดท่าใหม่อิอันนี้เราก็เล่าประจำ
ค่ะ ค่ะ ไอ้ไข่ไงไอ้ไข่ มาจากแดนใต้แล้วก็อยู่ทางภาคเหนือครับ
เอางี้ละกันใครสนใจอยากจะไป
ลองไปสอบถามคนในพื้นที่อย่างกำนันโหนง
เบอร์ขึ้นให้เนี่ยกำนันโหน่งนะ
โทรไปสอบถามเลย ไปสอบถามเส้นทางนะ
ไม่ใช่โทรไปกำนันโหน่งกำนันโหน่ง
มีตังค์ให้ยืมไหมไม่ต้องโทรไปนะ

มิจฉาชีพหรืออะไรอะโทรมายืมตังค์ ยืมตังค์
ไปสอบถามเส้นทางได้
อยู่ที่ไหนนะจะไปร่วมบุญกันนะคะ